ตามผลงานของทัพนักกีฬาไทยในกีฬาประเภทอื่นกันบ้างครับ
วอเล็กบอลหญิงครับในรอบชิงชนะเลิศ
ทีมไทยแชมป์สิบสี่สมัยนะครับพบเวียดนาม

คว้าเหรียญทองสมัยที่สิบห้ามาครองได้สำเร็จ
นัดนี้ครับ ชัชชุออนโมกศรีทำแต้มสูงสุด สิบสาม คะแนน
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึงสามกรกฎาคมนะครับ
แบตมินตันหญิงเดี่ยวในรอบชิงชนะเลิศครับ
น้องหมิวพรปวีช่อชูวง
มือวางอันดับหนึ่งของรายการเอาชนะรุ่นน้องร่วมทีมชาตินะครับ
ก็คือน้องจิลพิทยาพรชัยวันครับ
เกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ครับ
พรปวีก็คว้าเหรียญทองซีเกมหญิงเดียว
เป็นคนที่ห้าของนักกีฬาแบตมินตันไทยครับ
ส่วนประเภทหญิงคู่ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ทาง มูนาเบญญาภานะครับกับทางอันนานันทการเอี่ยมสะอาดครับ
คู่วันอันดับสองของรายการแพ้ให้กับทางอภิยานีราฮายู
กับทาง ซิติฟาเดียซิวา รามาดันติคู่จากอินโดนีเซียไปนะครับ
แพ้ไปสองเกมรวด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ได้เพียงแค่เหรียญเงินครับ
เทนนิสในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงคู่นะครับ
นักเทนนิสไทยก็ชิงเหรียญทองกันเองนะครับ
ปรากฏว่า พัชรินชีพชานเดชแล้วก็อัญชิสาฉันทะคู่มือสองของรายการ
พัชรินแล้วก็อันชิสาเนี่ยได้เหรียญทองนะครับ
จากนั้นคลีนแอนเจิกครับยกได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลกรัม
และเป็นเหรียญทองที่ห้าของทีมจอมพลังไทยครับ

อันดับหนึ่งเวียดนามสองร้อยห้าเหรียญทองสองไทยเก้าสิบสองเหรียญทองนะครับ
แล้วก็อินโดที่สาม หกสิบเก้า เหรียญทองนะครับ